ไปดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์น้องผู้หญิงอายุ สิบสาม ปี
ที่ไปโดนรุ่นพี่บังคับให้เสพยาแล้วก็ข่มขืน
ล่าสุดตำรวจก็มีการนำตัวรุ่นพี่มาดำเนินคดีแล้วนะครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านของทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
พาผู้ปกครองแล้วก็เด็กผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจที่สอนอบางชัน
หลังจากถูกไอซ์ซึ่งเป็นรุ่นพี่ชื่อว่าในไอซ์เนี่ยนะฮะ
บังคับให้เสพยาแล้วก็ข่มขืนกระทำชำราว
ซ้ำร้ายยังถูกแฟนสาวของรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายอีก

คือเมื่อคืนในไอซ์ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
มอบตัวกับท่านพันธุ์ตำรวจเอกศักยะแสงวันครับ
ตำรวจก็คุมตัวในไอซ์ไปส่งสนบางชัน

ตามรายงานข่าวแจ้งนะครับว่าในไอซ์ให้การว่า
ยาเสพติด เป็นของเด็กผู้หญิงที่คบหาเป็นแฟนกัน

ส่วนเรื่องข่มขืนเนี่ยหรือว่าบังคับให้เสพยาเนี่ยไม่ขอตอบ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจเอกวสุเชื่อพุทธนะครับ
ซึ่งเป็นภูมิกับสนบางชันก็บอกว่าหลังจากในไอซ์เข้ามอบตัวก็มีการสอบปากคำนะ
สอบปากคำทั้งคืนสุดท้ายโดนแจ้งไปสี่ข้อหา
คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีพรากผู้เยาว์ไปเพื่อทำการอนาจารย์
บังคับขืนใจผู้อื่นให้เสพยาเสพติดและอีกหนึ่งข้อหาคือความผิดตามพรบยาเสพติดครับ
ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญามีนบุรีทันทีครับ
ขณะที่นางสาวฝนเป็นคนที่ปรากฏในคลิป
เป็นคนทำร้ายร่างกายเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ได้ไปพบกับพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน

ว่าเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริงตามในคลิปเลย
แต่ปฏิเสธไม่ได้บังคับหรือสั่งใครเป็นคนถ่ายคลิป

ก็เลยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไปนะครับ

ซึ่งเป็นคนที่รู้เห็นในเหตุการณ์นี้
และอาจจะเป็นคนถ่ายคลิปและนำไปเผยแพร่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบประคำร่วมกับสหวิชาชีพ

แต่ว่าความผิดน่าจะเข้าข่ายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ